ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะหนุ่มคนนี้หล่อไม่แพ้คุณปอทฤษฎีเลยเหมือนกัน
แต่ว่าเหมือนจะว่าผิวเขาจะสีเข้มกว่านิดนึง
คุณเกรทวรินทรนั่นเองนะคะเขาไปเที่ยวแดนซากุระมาหมาด
แต่ว่ามีกระแสข่าวเมาส์มาว่าไม่ได้ไปคนเดียวนะจ๊ะหนีบสาวคนใหม่ไปด้วยค่ะ
หลังจากยกกวนไปตะลุยแดนหิมะที่ประเทศญี่ปุ่นนานสิบวันค่ะ
กลับมาถึงเมืองไทยปุ๊บสตาร์ทเครื่องรับงานทันที

โดยพระเอกหนุ่มเนี่ยเผยถึงทริปท่องเที่ยวครั้งนี้บอกว่า
เป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองหลังจากที่ทุ่มเทให้กับการทำงานมาทั้งปีค่ะ

ก็ย้ำชัดด้วยว่าไม่ได้ควงสาวคนไหนไปด้วยแหมเมาส์กันเยอะเหลือเกิน
มีเฉพาะกวนเพื่อนสนิทที่สนิทสนิทกันจริงนะคะแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวเท่านั้น
พระเอกผิวเข้มยังตอบแบบคำด้วยว่า
จะไปเมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยก็ไร้สาวข้างกายเหมือนเดิมแล้วค่ะ
กลุ่มหนึ่งก็ได้ไปสกีรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ได้พักผ่อนคือเรียกว่าได้พักผ่อนเต็มที่จริงฮะ
มีพี่หลายคนที่ทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ

ไปกับเพื่อนเราก็รู้อยู่แล้วว่า

ก็ไปกับเพื่อนแล้วก็เลยไม่ได้เอ่ยปากชวน

เพื่อเตรียมจะบินกลับไปเรียนต่อคณะเศรษฐศาสตร์

ดูจะหายหน้าหายตาไปเนี่ยหนุ่มเกรทบอกว่า
ออกตัวแทนน้องเลยว่าน้องไม่ถึงขั้นอำลาวงการนะ
เพียงแค่อยากให้น้องชายมุ่งเรื่องเรียนเป็นหลักก่อนค่ะ จะเข้ามหาลัยแล้วครับ ก็รอฟังผลสอบอีกหนึ่งที่คิดว่าไม่น่ามีปัญหา
เกิดเป็นเรื่องงานในวงการก็จริง ๆ เราก็ตามใจเขาอยู่แล้วนะฮะจริงๆผมไม่ได้ fix ไม่ได้ worry หรือว่าอะไรกับเขาเลยตัวกู๊ดเองเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ worry อะไรเพราะว่าเขาตัดสินใจอยากจะไปเรียนต่อแล้วก็ผมก็อยากให้เขาทำตรงนั้นให้เต็มที่เรื่องงานในวงการไม่ไม่เป็นห่วงครับไม่มีก็ไม่เป็นไร
ถามว่าทิ้งไหมจริงมันก็แล้วแต่คนจะคิดเนาะ
คือเขาทำงานในวงการเขาก็มีความสุข
แต่ว่าตอนนี้เขาเลือกที่จะเรียน
ก็ผมก็อยากให้เขาเรียนอย่างเต็มที่
ส่วนงานติดต่อมาหรือยังไงก็แล้วแต่